ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นผู้ชายค่ะเขาบอกว่าเมาหัวร้อน
แล้วก็อดรนทนไม่ไหวค่ะไปคว้าเอาเหล็กเนี่ยมาตีหมาของเพื่อนบ้าน
บอกทนมาเป็นเดือนแล้วนะที่หมาเนี่ยไปกัดลูกเขา
จากนั้นก็เกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
เอกสารในการฉีดวัคซีนผมมีทั้งสามรอบ นี่ นี่นี่ไปตีหมาก่อนนะนี่
นี่ค่ะอุ้ยเจ็บไหมอะคุณชนะ

เออใช่ค่ะคือฟังเสียงหมาร้องเสียงหลงเลยนะ
เออ แล้วคือผู้ชายคนนี้ก็คงเจ็บแค้นมากอะไปตีหมาขนาดนั้นน่ะนะคะ
หลักฐานจากวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ได้ชัดเจน
ว่าผู้ชายคนนี้เขาคว้าไม้เดินตรงมาตีหมาตัวนี้
แล้วเหตุการณ์เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นช่วง
ทุ่มสี่สิบนาทีวันที่สองมีนาคม
ไปดูเหตุการณ์นี้กันต่ออีกหน่อยค่ะคุณผู้ชม
พูดแบบนี้มันเข้าข่ายคมคู่ได้นะ
โอ้โหเอาเรื่องราวมันชักจะใหญ่โตแล้วคุณชิสา
ค่ะคุณคือหลังจากที่เห็นเหตุการณ์นี้ไปประมาณสักสามนาทีค่ะ
เจ้าของหมาก็ออกมาสอบถามผู้ชายคนนี้ว่าเฮ้ยตีหมาเขาทำไม
ผู้ชายคนนี้ก็โวยวายโวยวายบอกเจ็บแค้นมาเป็นเดือนแล้วนะ
รู้ไหมเนี่ยว่าอดทนมานานแล้วหมาตัวนี้ไปกัดลูกชายเขา
ส่วนเจ้าของหมาก็ถามไงว่าไปกัดตอนไหนมีหลักฐานหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเขามีหลักฐานที่พาลูกไปฉีดวัคซีน
ก็คือคุยกันด้วยความโมโหค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะก็ถูกเผยแพร่ในเฟซบุ๊คหลายคนแสดงความคิดเห็นต่างนานาเลยค่ะ
เอาล่าสุดวันนี้นะครับนายปัญชรสโลวันทาเจ้าของหมานะครับ
และนายสุภโชค กุศลวัฒน์ชายหัวร้อนในคลิปนั่นแหละ
เอาทั้งคู่ไปพบพนักงานสอบสวนสพบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับ

กระทั่งเวลาผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่ง
นายสุภโชคออกมายอมรับนะที่กระทำไป
เพราะความเมาและรู้สึกโมโหที่เห็นหมาตัวนี้อีกครั้ง
เอาเป็นว่าเมาแล้วมาเห็นหมาที่เคยโดนตัวนี้กัดอะ

หลังจากตอนต้นเดือนก็บอกว่าโดนโดนกัด
ก็คือโดนลูกชายโดนหมาตัวนี้กัดไปแล้วนะครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าเจ้าของหมาเพราะว่าเห็นว่าเป็นเพื่อนบ้านติดกัน
กระทั่งวันเกิดเหตุหมาตัวนี้มันออกมาข่มขู่ลูกชายอีกครั้ง
มันจ้องจ้องจะกัดลูกลูกพี่นะก็เลย วันนั้นก็เลย โมโหแต่ก็ไม่เคยไม่เคยได้ไปบอกบอกกับพี่เจ้าของเจ้าของหมา อ่าก็เลยกลายเป็น
เหลือที่บ้านไปตีหมาแก
พี่ก็ยอมรับผิดอยู่ว่าพี่ ผิดจริง
เพราะว่าพี่พี่เองก็วู่วาม
เพราะไม่ ไม่ได้สื่อสารไม่ได้บอก
บอกกับทางเจ้าของหมาว่าเออมันเคยมีปัญหาอะไรแบบนี้อยู่ก่อน
นี่ไงพอหายเมาสติกลับมา

ทางเจ้าของหมาครับระบุว่าที่ต้องแจ้งดำเนินคดี
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเพื่อนบ้านรายนี้ด่าทอเสียงดัง
ซ้ำยังมาทำร้ายหมาของเธอต่อหน้าต่อตา
ทั้งที่มันไม่ได้มีหลักฐานว่าหมาไปทำร้ายจริงหรือเปล่า
รวมทั้งยังท้าทายให้ไปแจ้งความอีกด้วย

แล้วที่สำคัญข่มขู่ถึงเรื่องจะเอาชีวิต

บอกว่านับเวลาตายได้เลยนะรับเวลาเหลือชีวิตรอดได้เลยนะ

ก็ไม่คิดว่าแกจะเมาแล้วมาทำอย่างนี้
แต่เราก็ไม่ได้ติดใจเอาความกับอะไร

แต่เราขอแค่ว่าอย่ามาลุกลานกัน
แกก็รับปากตามที่แกพูด
แรกที่หมากัดลูกแกนี่เราเห็นไหมคะ

เราขอไปขอดูแผลลูกเขาไหมอะไรอย่างนี้
ไม่เห็นว่ามันกัดค่ะถ้า

เราบอกว่าถ้าเป็นหมาเราน่ะเรารับผิดชอบอยู่แล้ว
หลานชายที่เป็นประหลัดอำเภอเขาบอกว่า

เพราะว่า ถ้าไม่แจ้งความเกิดเขาเมามาอีก
เขามาทำเราต้องให้ให้เป็นคดีสักนิด

ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้ก็เหมือนจบได้ด้วยดีเห็นไหม

คือคุณสุภโชคคนที่ทำร้ายหมา

แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีก
ส่วนเจ้าของหมาคุณปัญชลดก็รับคำขอโทษ

แต่ก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันในฐานะเพื่อนบ้านใกล้บ้านใกล้เรือนเคียง

เพื่อนบ้านก็แบบนี้แหละ